เพราะว่าไม่รู้จะตัดคลิปออกมาตัดเสียงออกมาให้คุณผู้ชมได้ฟังแบบย่อยังไง
คือคลิปเสียงที่จะให้คุณผู้ชมฟังมันจะค่อนข้างยาวสักนาทีกว่า
ครับ แต่คุณผู้ชมเชื่อดิฉันฟังแล้วคุ้ม
คุ้มเพราะอะไรเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเดี๋ยวเล่าตอนต้นให้ฟังก่อนค่ะ
ว่ามีคนท้องเข้าไปหาหมอท้องสามเดือนค่ะ
แล้วทีนี้พอคุยกับหมอสิ่งที่เจอไม่ว่าจะเป็นอากับกิริยาคำพูดสีหน้าการกระทำ

ใช่ค่ะแล้วหมอคนนั้นน่ะคือหมอผู้หญิงของโรง พยาบาล รัฐด้วย แล้วทำไมคุณพูดอย่างนี้
คุณผู้ชมลองฟังลองดูช้าแบบตั้งใจแล้วเดี๋ยวเรามาคุยข่าวนี้กันค่ะ
ค้าเลยอะ ไม่ใช่ลูกค้า ออกไป เอาแล้วทำไมไม่บริการลูกค้าเลยอะ ไม่ใช่ลูกค้า หมอไม่ใช่ผู้ให้บริการ หมอเป็นผู้บริบาล
ถ่ายคลิปถ่ายไป ไม่ไม่อันนี้คนไข้เรียน แล้วคนไข้เขาเป็นอะไรแล้ว
คุณทำอะไรอะ ถ้าไม่เจ็บจริงๆผมไม่พามาหรอกครับ

อันนี้ผมเห็นใกล้บ้านเออเลยมา
รักษา นี่คือคนไข้มาเพื่อรักษาไม่ใช่มาให้คุณด่า อยากพูดอะไรก็เชิญตามสบายเต็มที่ นี่มันกินเงินรัฐบาลนะพวกคุณนะแล้วนี่ก็มาจ่ายเงินไม่ใช่มาไม่ใช่มาฟรีๆไม่ใช่มาบัตรทองสามสิบบาท เงินมีจ่าย คนไทยด้วยไม่ใช่ต่างด้าว
ไม่ใช่ต่างแดนนี่บัตรประชาชนคนไทยแต่ทำไมคุณทำอย่างเนี้ย
เต็มใจทำงานปะเนี่ย แล้ว ไม่

สมมุติว่าถ้าเป็นญาติของคุณมา
ฉันก็จะทำแบบนี้เหมือนกันถ้าญาติฉันโง่ขนาดนี้

ขึ้นกูมึงก่อนนะ ขึ้นตอนไหน ผมจะขึ้น เออใช่ไหม แล้วคุณด่าอะไรคนไข้อย่างนั้นอะ ใช่ ใช่ คนไข้โง่ตรงไหน เออเขาไม่รู้อะ ถ้าเขารู้เขาเป็นหมอแล้วดิ รักษาตัวเองมาแล้วสิ โอ้โห คุณผู้ชมฟัง
การโต้ตอบแล้วคุณผู้ชมรู้สึกอย่าง

นอกจากบอกว่ารู้สึกแล้วเนี่ยเคยเจอลักษณะแบบนี้ไหม?
แชร์กันหน่อยคุณผู้ชมดิฉันฟังคลิปนี้นะ

โอ้ คือแน่นอนอยู่แล้วคุณผู้ชม
เอาจริงนะคนที่ท้องแล้วแพ้ท้องช่วงสามเดือน
จากอาการทางร่างกายที่ร่างกายมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
อย่างเลยนะคุณสืบสกุลสภาพจิตใจ

อ่อนไหวง่ายมากแต่พอมาเจอแบบนี้
ญาติคนไข้ที่พาไปส่งด้วยพอเจอหมอแบบนี้

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง

เดี๋ยวจะมาบอกเดี๋ยวจะมาบอกเพราะว่าเชื่อแหละ

แล้วฟังดิฉันกับคุณสืบสกุลเล่าข่าวนี้ให้จบนะคะ
เพราะว่าตอนท้ายผอโรงพยาบาลจะออกมาบอกด้วย

ก็คือคุณวีรวุฒินี่แหละฮะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูตัวหนังสือเนี่ยนะที่เราทำซับเนี่ย
ถ้าตัวสีเหลืองคือคำพูดจากฝั่งคุณหมอผู้หญิง
ท่านนี้นะคะทีนี้ คุณวีรวุฒิก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นวันที่สาม
ผมกับภรรยาผมคือคุณกฤษณพร
แล้วก็น้องชายไปส่งนางสาวทาริกาพรามชื่นซึ่งเป็นน้องสะพ้าย
น้องสะพ้ายผมเนี่ยท้องสามเดือนแล้วน้องสะพ้ายผมแพ้ท้องเยอะมาก

ท้องรุนแรงเลยต้องรีบไปด่วนนะฮะ ใช่แหม
คนที่เคยท้องหรือว่าท้องอยู่คงจะรู้ดี
คือแพ้ท้องปกติมันก็ลำบากมันก็เหนื่อยอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดอาการแพ้ท้องหนักจนถึงหาหมอเนี่ยมันไม่ใช่เล่นนะ
อากอะนะ ใช่ค่ะทีนี้พอไปถึงห้องฉุกเฉิน

น้องสะพ้ายบอกแบบนี้หนูไม่เอาแล้ว
หนูไม่รักษาที่นี่แล้วพาหนูไปที่อื่นเถอะ
เพราะหมอเนี่ยหมอต่อว่าจนแบบหนูทนไม่ได้ทนไม่ไหวแล้วอะค่ะ
แล้วบอกด้วยนะเจ้าหน้าที่เขาจะฉีดยา
เหมือนกับเวลาแพ้ท้องจะอาเจียนใช่ไหมคุณผู้ชม

ทีนี้ตัวน้องสะพ้ายเธอก็แจ้งไปแล้วว่าเธอแพ้ยาตัวนี้
ตอนนั้นเคยฉีดแล้วใจมันสั่นใจมันเต้นแรงเลย
ไม่ฉีดได้ไหมพยาบาลก็ไปแจ้งหมอ
คุณหมอคนนี้นี่แหละค่ะที่อยู่ในคลิปนี่แหละมึง กูเลยเหรอ

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นโดนต่อว่าแบบรุนแรงเลยค่ะ

ท้ายที่สุดนะตัวคุณวีรวุฒิ
พาน้องสะพ้ายออกจากโรงพยาบาลแล้วไปโรงพยาบาลเอกชนเลยค่ะ
ซึ่งคนไข้แจ้งไปแล้วว่ายาแก้อาเจียนตัวเนี้ย
เขาเคยฉีดแล้วเขาใจสั่นเขาไม่ฉีด

ถ้าไม่รักษาถ้าไม่ฉีดแล้วจะให้ทำยังไงคนไข้
คนไข้แจ้งความประสงค์ไปแล้วค่ะว่า
ต้องการอยากจะขอแค่เติมน้ำเกลือได้ไหม
พยาบาลก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่คนที่อยู่ในคลิปว่า
เออเนี่ยตอนนี้คนไข้ต้องการแบบนี้
อ่าสรุปจะนอนให้ได้ใช่ไหมจะนอนให้ได้ใช่ไหม
ไล่ให้ไปก็ไม่ไปไล่ให้กลับก็ไม่กลับ

นี่คือคำพูดของคนไข้ที่ไปทำการรักษาตรงนั้น
แล้วเจอคำพูดของของเจ้าหน้าที่อะค่ะ
เขาตอบกลับมาแบบนี้ คิดว่าสมควรไหมคะ
เนี่ยค่ะวันนั้นเนี่ยนะตัวคุณกฤษณพรก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพอคุณกฤษณพรบอกแบบนี้นะ
คือเธอบอกอีกด้วยนะอยากให้โรงพยาบาลแก้ไขเรื่องนี้หน่อยเถอะ

เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วนะสามีของคุณกฤษณพรไม่สบาย

ทีนี้พอมารักษาปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บางคนก็พูดจานไม่ดี
แล้วรอบนี้มาส่งน้อง เอ้ามาเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้แต่เจอจากหมอ
ผู้บริหารผู้บังคับบัญชาจะรู้เรื่องไหมอะ เออ อื ม
คุณผู้ชมค่ะทีนี้พอฟังในมุมคนไข้แล้วนะ
เราก็ต้องฟังในมุมโรงพยาบาลบ้าง
อยากรู้ไหมว่าโรงพยาบาลเขาจะบอกว่ายังไง
เขาชี้แจงไหมยังไงบ้างในการให้บริการ
ค่ะไปสอบถามทางด้านผอเลยค่ะ
ผอโรงพยาบาลนี้คือโรงพยาบาลเชียงแสนค่ะคุณผู้ชม
ผอก็คือนายแพทย์สุขชัยเทียนเสวตรกุลนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นเท่าที่ได้ฟังปัญหา
คือรู้ว่าคุณหมอผู้หญิงคนนี้มีปัญหาเรื่องอารมณ์เอ้า

ใช่มีปัญหาเรื่องอารมณ์แล้วก็มาให้บริการคนไข้แบบนี้ค่ะ
แล้วผอบอกอีกนะว่าตอนนี้ให้คุณหมอผู้หญิงคนนี้
ปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแล้ว
แล้วเดี๋ยวโรงพยาบาลจะเดินทางไปพบกับญาติคนไข้
เพื่อปรับความเข้าใจต่อไป

เพราะว่าทางโรงพยาบาลได้รับทราบแล้วใช่ไหม
ผอโรงพยาบาลเชียงแสนเนี่ยทราบแล้วนะครับ

คงต้องมีการตรวจสอบเรื่องของการทำงานของคุณหมอท่านนี้
จัญญาบันอะไรต่างการให้บริการแก่คนไข้นะครับ
คุณหมอท่านนี้เมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่ผู้ให้บริการนี่

ก็ต้องชี้แจงคำนี้ให้ดีว่าผู้บริบาลทำอะไรกับคนไข้บ้างนะครับ

เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยาวอยู่ต้องรอ
เดี๋ยวไทยรัฐทีวีของเราคงจะเจาะลึกกันต่อ

ไม่แน่นะอาจจะเจอคุณหมอท่านนี้ออกมาชี้แจงด้วยซ้ำ

คุณผู้ชมดิฉันถ่ายดูคอมเมนต์ของคุณผู้ชม

เดือดมากจริงบางอันอ่านออกอากาศไม่ได้เลย ลองไหม

คือถ้าเป็นแบบนี้คำว่าจัญญบันอยู่ตรงไหน
สะกดมาหน่อยซิหมอหรือ

นั่นแหละ รอรอการชี้แจงไม่จากหมอท่านนี้
ก็ผอโรงพยาบาลที่เราจะไปสัมภาษณ์กันต่อ
ใช่ค่ะแล้วนี่ให้พิกัดโรงพยาบาลอื่นบอกมาอีกเพียบเลยว่า
เคยเจอโรงพยาบาลรัฐบางทีเราเข้าใจทั้งสองมุมเลยนะ
มุมคนให้บริการไม่ว่าจะเป็นพี่หมอพยาบาล
บางทีเจอคนไข้เยอะเหนื่อยแต่ก็อีกมุมนึงอะเนาะ
อยากให้มองทั้งสองฝ่ายค่ะ

ก็ต้องดูแลคนไข้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ